ตรงที่ว่าต้องตำพริกให้ละเอียด แต่บางคนกลัวพริกกระเด็นเข้าตา จริง
จะทำยังไงเอาไปดูเทคนิคเคล็ดลับนี้กันค่ะ
นี่เป็นไงคุณไม่มีทางกระเด็นเล็ดลอดออกมาเข้าตาเราได้แม้แต่นิดเดียว
ก็จริง ก็ก็ก็ถูกแต่ตามไปตามมาคุณจะเห็นไหมล่ะว่าไอ้ข้างในน่ะ
โอ้สักพักออกมาตายแล้วส้มตำละเอียดเลยจ้ะ
คือเอาจริงตำไปตำมาพริกติดอยู่ถุงหมดเลยนะ

เออแหมเป็นเทคนิคเคล็ดลับเฉพาะบุคคล

ขอบคุณคลิปนี้จากคุณพิมพ์ว่าไงด้วยค่ะ
เอาง่ายใส่แว่นตาทำก็ได้